คุณผู้ชมค่ะมากันที่เพื่อนรักตัวจริงเสียงจริงกันหน่อยนะคะ
สำหรับพี่บอลเชิญยิ้มและพี่ตั๊กบริบูรณ์ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยพี่บอลเขาเชิญพี่ตั๊กมาเป็นแขกรับเชิญของเขานะคะ
คือครั้งนี้นี่นะถือว่าพิเศษสุด
เพราะว่าเห็นหนุ่มตั๊กเนี่ยเขาเป็นนักแสดงสายฮาแบบนี้คุณรู้ไหม
ชีวิตจริงเนี่ยตลกไม่ออกนะ
คือเจ้าตัวยอมให้เพื่อนซีอย่างพี่บอลเนี่ยมาล้วงลึกชีวิตในทุกแง่มุม

น้ำตาก็ซึมไป เดี๋ยวลองไปดูบางช่วงบางตอนของชีวิตตลกที่ไม่ตลกกันสักหน่อยค่ะ เออแลบแป๊บ
พูดไปมันก็ อาจจะเศร้าเลยเนี่ย เออ

ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบหน้าพ่อ

ตั้งแต่คือคุณลืมตาลืมตามาคุณไม่เคยรู้เลยว่าพ่อคุณคือใคร

โตมากับแม่ อ๋อไม่ไม่
ไม่คือ ตั้งแต่เกิดมา แม่ก็คือจะไปฝากเลี้ยงประมาณสักสามเดือนแล้วกัน อืม
คุณแม่ก็ไปฝากเลี้ยง ก็ถึงประมาณสักสี่ขวบได้ เออ
เคยถามตอนโต ตอนโตน่าจะประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปดมั้งอะไรเงี้ยถาม
ผมเองก็มั่นใจว่าทุกๆคนนะพี่ก็ต้องอยากรู้ว่าพ่อของเราเป็นใคร
ก็ถามไปแล้วคุณแม่ก็ร้องไห้อะไรอย่างนี้
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าอย่าถามแบบนี้อีกอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่นั้นมาผมก็รู้แล้วว่าโอเคเราก็คือจะไม่ไปถามอะไรอย่างนี้
จนถึงทุกวันนี้ก็หลังจากวันนั้นที่ได้ถามกับแม่ไปก็
ทุกวันนี้ก็ไม่เคยถามเลยว่าเออว่าพ่อเป็นใคร

สมัยเรียน โรงเรียนวรรณวิทย์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ลำบาก
ประมาณสักห้าขวบก็คือจะไปอยู่โรงเรียนกินนอน

คุณแม่ก็ไปฝากอยู่กับป้าพี่สาวแม่ชื่อป้าแจ๊ด

แล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็ตื๊ด

เพราะว่าด้วยการที่แม่ไม่มีบ้าน
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะ
เห็นแบบว่าพี่ตั๊กก็ดูเป็นคนตลกเฮฮาเบื้องลึกเบื้องหลัง

ดูได้จากแววตาเลยนะเศร้ามากเลยนะคุณผู้ชมนะ
นี่แค่บางส่วนนะคะบางเรื่องราวของชีวิตของพี่ตั๊กบริบูรณ์เท่านั้นนะ
ใครจะไปรู้คุณผู้ชมว่าภายใต้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตอนนี้
ผู้ชายคนนี้ต้อง ผ่านเรื่องราวอะไรที่มันเป็นแผลในใจมาตั้งแต่เด็ก แล้ว ผมก็เต้น
คือไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อแท้ตัวเองตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้นะคะ
แล้วก็ยังเคยเป็นเด็กที่ต้องไปคอยอาศัยตามบ้านญาติ
เพราะไม่มีบ้านเป็นของตัวเองแต่สมัยก่อนพี่ตั๊กนี่คือหล่อมาก

ตั๊กได้เล่าจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิง

ทำให้พี่ตั๊กเนี่ยทำงานหาเงินดูแลครอบครัวได้
ซึ่งอีกหนึ่งคนสำคัญที่พี่ตั๊กเอ่ยปากขอบคุณก็คือพี่จ๊อปนิธิ
จ๊อปเนี่ยนะเป็นคนชักชวนให้พี่ตั๊กกลับมาจากประเทศอังกฤษ
ในช่วงที่เจ้าตัวเคยคิดจะหันหลังให้กับวงการบันเทิง
พร้อมกับบอกว่าให้ปรับเปลี่ยนตัวเองจากพระเอกสายหล่อ
ซึ่งก็ทำให้พี่ตั๊กเนี่ยจำเหตุการณ์ได้ไม่เคยลืมเลยนะคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตั๊กเนี่ยเขาเคยเป็นทั้งในแบบ
เป็นทั้งดารา มาแนวสายหล่อเพราะว่าเขาเป็นหน้าตาเขาออกลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อย เป็นลูกครึ่ง
แต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสายฮาแล้วความหล่อก็ยังไม่ลดลงไปเลยนะ
ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แต่อย่างที่บอกไปแหละ
ว่าพี่ตั๊กจะอยู่ในบทบาทไหนแฟนก็รักพี่ตั๊กอยู่ดี